อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุสลดเหมือนกัน
เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีแม่รายหนึ่งกอดลูกชาย
วัยสิบขวบที่เป็นออทิสติก แล้วก็รมควัน
เสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งทั้งสองศพเลย
นะคะทางตำรวจบอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุการตาย
ค่ะเพราะว่ายังต้องรอผลชนสูตรที่ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะได้สรุปสาเหตุต่อไปว่าเกิดจากอะไรนะคะตำรวจสภแม่ริมค่ะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เป็นแม่ลูกนะคะ
เสียชีวิตภายในรถยนต์ที่เกิดเหตุอยู่ในบ้านเลขที่
สองร้อยหนึ่งทับหนึ่งศูนย์สี่ หมู่บ้านการกนกวิว ตำบลเหมืองแก้ว
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ พอไปถึงค่ะ
พบว่ากู้ภัยนำตัวทั้งสองส่งโรงพยาบาลนครพิงไปก่อนหน้านี้แล้ว
ตรวจสอบพบรถยนต์ทะเบียนขอไข่ขอไข่สี่ห้าหกแปดเชียงใหม่จอดอยู่ในโรงรถ
บริเวณสนามย่าริมรั้วห่างจากรถประมาณสองเมตรเนี่ยมีเตาอั้งโล่วางอยู่
มีเศษเท่าฐานตกอยู่ข้างๆด้วยนะคะ นายชัยสิทธิ์ฉ่ำเฉลิมอายุห้าสิบแปดปีเป็นสามีผู้เสียชีวิตให้การค่ะ
ว่าเขามีอาชีพเป็นทนายความ ส่วนนางปาริชัดอายุ สามสิบหก ปีภรรยามีอาชีพเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเก้านาฬิกาตัวเองทะเลาะกับภรรยาเรื่องปัญหาในการเลี้ยงดูลูกชายวัยสิบขวบที่เป็นออทิสติก
ก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานที่สำนักงานทนายความซึ่งลูกชายเนี่ยก็อยู่กับภรรยาที่บ้าน
ช่วงสิบสี่นาฬิกาค่ะเขาโทรศัพท์มาหาภรรยาสองครั้งแต่ไม่รับสาย
ก็เลยขับรถกลับมาที่บ้าน พอมาถึงพบว่ารถยนต์เนี่ยจอดผิดสังเกต
เพราะปกติจะจอดหันหน้าออกประตูบ้านแต่วันนี้จอดเอาหัวหันเข้าไปข้างในบ้านแบบนี้นะคะ
ขณะกำลังเปิดประตูเข้าบ้านเหลือไปเห็นภรรยานั่งอยู่ที่เบาะคนขับกอดลูกชายไว้ในสภาพแน่นิ่งแล้วนะคะ
ก็มีการปิดกระจกแล้วก็ประตูรถทุกบานด้วยพอเห็นอย่างนั้นค่ะ
เขาก็รีบเปิดประตูดูค่ะพบว่ายังมีควันเนี่ยคละคลุ้งเต็มรถ
ที่วางเท้าด้านหลังคนขับมีเตาอ้างโล่วางอยู่ในเตายังมีถ่านที่ติดไฟค่ะ
เขาก็เลยรีบคว้าเตาออกไปโยนทิ้งข้างรถแล้วก็อุ้มลูกชายออกมาปั๊มหัวใจ
โทรศัพท์แจ้งตำรวจ พอกู้ภัยมาถึงก็ช่วยปั๊มหัวใจสองแม่ลูกอยู่นานกว่าสิบนาที
แต่ไม่พบชีพจรแล้วนะคะก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครพิง
นายชัยสิทธิ์เนี่ยบอกว่าที่ผ่านมามีปัญหากับภรรยาจากความเครียดในการเลี้ยงดูลูกที่ป่วยเป็นออทิสติกต่อเนื่อง
เพราะว่าภรรยาเองก็ไม่ค่อยมีเวลาต้องทำงานทั้งกะดึกกะบ่ายสลับกัน
ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนที่ลูกชายเรียนอยู่ก็ต้องปิดการเรียนการสอน
ก็ต้องเหนื่อยมากขึ้นในการดูแลนะคะฟังเสียงของสามีของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
เด็กซนทุกวันไหมหรือว่า ก็ช่วงนี้ก็ซนหน่อยอะครับเพราะว่าอยู่บ้าน อ๋อ
ครับผมเพราะแล้วเขาถ้าอยู่ถ้าอยู่กับผมเขาจะไม่ค่อยโซนเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่มีแม่ตามใจ
ครับ อ่านั่นเองครับพอถ้ามีแม่เขาก็เหมือนมีคนถือท้ายเขาก็จะซนหน่อยเท่านั้นแหละครับ
ทางพนักงานสอบสวนนะคะบอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จะได้ตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็สาเหตุว่าการเสียชีวิต
ว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปสาเหตุนะคะ
โควิดสิบเก้าก็สร้างปัญหาทางอ้อมได้เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาครอบครัวนะคะ